บายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้นะคะพี่แจ๊กกะรีนของเราจะพาไปพูดคุยกับนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มพี่เท่อุเทนพรหมินทร์
อกจากจะพูดถึงผลงานในวงการแล้วยังต้องพูดถึงบทบาทของการเป็นคุณพ่อลูกสอง

สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะอยู่กับพี่เท่อุเทนพรหมินนะคะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เห็นหน้าก็ต้องปวดใจดังไฟ ซุ้มสูง สวัสดีครับสวัสดีครับ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน โอ้
อยู่ในวงการเนี่ยมากี่ปีแล้วคะพี่เทถ้านับกันมา
รวมนะครับตอนนี้น่าจะ ยี่สิบแปด ปีครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ที่แบบตอนที่เราพีคอะค่ะ
ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่งานมันจะมีเกือบทุกวัน
ครับแล้วก็ ตลอดระยะเวลาประมาณ หกปีสามปีถึงหกปีนะตอนนั้นเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ทำงานและมีความสุข
พี่เท่ก็คือถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะ จากสตริงมาลูกกรุงแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย ครับ ครับ
ครับผม ค่ะหลายบทบาทมากเป็นไงบ้างคะความแตกต่าง
ก็ นักแสดงคือเราต้องใช้ ใช้ชีวิตการทำงานที่มันเป็นชีวิตของคนอื่น
เป็นของตัวละครนะฮะแต่ส่วนเรื่องเพลงเนี่ย
เราสื่อสารด้วยชีวิตแล้วก็สไตล์ของเราเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ตอนนี้หลายคนก็จะถามว่าพี่เท่ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็คือแต่งงานมีครอบครัวนะครับ
มีลูกสองคนลูกลูกสาวคนโตชื่อน้องพริมเนี่ยตอนนี้ก็เก้าขวบละ นะครับ ค่ะ
ลูกชายคนเล็กชื่อน้องพรามนะครับ ก็จะสองขวบละ อืม
ธุรกิจที่รองรับตอนนี้ก็คือบ้านภรรยาก็ทำเกี่ยวกับรถ โอ บี ให้เช่า
ถ่ายละครถ่าย กีฬาส่วนห้องบันทึกเสียงเนี่ยที่เราถ่ายทำกันในวันนี้นะครับ
ก็เป็นธุรกิจที่คิดกันขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วพี่ๆศิลปินนักร้องนะครับ
มาให้ความสนใจนะครับ แล้วก็มา ใช้บริการกันเยอะนะครับ ก็ ค่ะ อืม

งานร้องเพลงเหลือเชื่อครับน้องแจ๊คครับ
งานร้องเพลงเนี่ยกลับมามีงานเยอะมากนะครับ อืม
เยอะจนภรรยาตกใจว่า
เป็นความโชคดีนะครับที่เพลงยุค เก้าสิบ นะครับ
นักร้องศิลปินในยุค เก้าสิบ กลับมาได้รับความนิยม
แล้วก็มีของที่ระลึกฝากกับไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
มีสาวน้อยมาให้ถึงที่นะคะเป็นกระเป๋าเดินทาง
น้องพรีมค่ะเห็นตั้งแต่ในท้องตอนนี้โตแล้ว

ลับค่ะพี่เท่ทำไงถึงอยู่ในวงการได้ ยี่สิบแปด ปีครอบครัวแฮปปี้แบบนี้ค่ะ
คือเราอันอันอันแรกเรื่องของวงการเพลงก่อน

หนึ่งเรามีความจริงใจให้กับแฟนเพลงนะครับ
รักให้เสมอต้นเสมอปลาย
ไม่ใช่รักเฉพาะช่วงที่อยากดังทำงานก็ทำไปนะครับ
คุณมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณครับแจ็คครับขอบคุณครับ เรามีความจริงใจให้กับแฟนเพลงนะครับ
รักให้เสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่รักเฉพาะช่วงที่อยากดัง ค่ะ
ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง อืม เคล็ดลับ ดีๆ นะคือถ้าจะรักแฟนเพลงเนี่ยก็ต้องรักตลอดไปไม่ใช่รักแต่เฉพาะตอนที่อยากจะดัง อืม นี่ ค่ะเป็นไง บ้าง อ่าเราก็รักพี่เท่นะ